คนหนึ่งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย

กะว่าจะเก็บเงินเอาไว้ไปใช้จ่ายงานรับปริญญา

นะวันเมื่อวานเนี่ยพ่อแม่ไปทำงาน

เข้าไปโอ้โหลมจับเลยคุณผู้ชม
เก็บเงินเอาไว้ ห้าพันสองร้อย บาท

พาคุณพ่อคุณแม่นั่งรถไปทำงานไปรับปริญญา

กว่าจะได้เงินแต่ละบาทสองบาท

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านของเขาที่อุดร
ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีไปตรวจสอบ
ในบ้านเช่าซอยสุขสำราญชุมชนหนองบัวเขตเทศบาลนครอุดรธานี

ในห้องนอนก็มีสองห้อง

คนร้ายได้เงินไป ห้าพันสองร้อย บาท
อันนี้เจ้าของเงินนะทิ้งเศษเอาไว้ให้เจ็ดบาทแค่นี้
ดูต่างหน้าอืมเอาแบงค์ไป
ทีนี้ผู้เสียหายคือนายธนัชกุลยุภานิษฐ์อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นหนุ่มแกรป
บอกว่าเช่าหลังนี้อยู่กับพ่อกับแม่นานสามปีแล้ว
ปกติพ่อแม่ก็ออกไปทำงานแต่เช้าทุกวันเลย
ทีนี้สักประมาณสิบโมงครึ่ง
เขาก็เอ๊ะกลับมาคือก่อนออกไปสิบโมงแล้วก็คล้องกุญแจเสร็จสับ

แล้วก็ปิดประตูไว้แต่ว่าด้วยความที่ชินก็ไม่ได้ล็อกเท่าไห
ก็แค่ของ ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้บ้านไม่ล็อกไม่ได้เลย
ไปเปิดดูเฮ้ยเงินซ่อนไว้อยู่หรือเปล่า
สุดท้ายนะเงินสดที่เก็บไว้ในกระปุกออมสินมันหายไปหมดเลยครับ
เงินทั้งหมดเนี่ยเตรียมไว้นะจะไปจ่ายค่างวดรถ
แล้วก็จะเอาไปใช้จ่ายช่วงรับปริญญาสิ้นปีนี้
ตัวเองเนี่ยบ้านอยู่อุดรแต่เรียนอยู่ที่มหาสารคาม
ก็เดี๋ยวว่าเอาเงินนี้นั่งรถพาคุณพ่อคุณแม่ไปรับปริญญา มีเงินเงินสด เงินสดแบงค์พันประมาณสามแบงค์แบงค์ห้าสิบผมเก็บแบงค์ห้าสิบไว้ประมาณสี่สิบกว่าแบงค์นะครับ ประมาณหาพันหาพันสองหาพันเอ็ดหาพันสองครับ รวมเป็นเงิน เงินจำนวนนี้เขาจะไปเฮ็ดหยัง เออผมไปจ่ายค่างวดรถครับแล้วก็เก็บไว้ไปรับปริญญาครับ อืมนี่ฮะ
ต้องเริ่มต้นหากันใหม่อีกทีนึงนะฮะ
ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีคาดว่าคนร้ายเนี่ยรู้ความเคลื่อนไหวของครอบ
ครัวนี้รู้ว่าออกจากบ้านกี่โมงกลับกี่โมงล็อกบ้านยังไง
เพราะว่าเขาก่อเหตุช่วงที่ไม่มีคนอยู่นะ
ประกอบกับว่าประตูบ้านอย่างที่บอกไปไม่ได้ล็อกแค่คล้องไว้เฉย ครับ

ตำรวจก็กำลังเร่งหาเบาะแสของคนร้ายแล้วก็จะจับตัวนะครับมาดำเนินคดีต่อ
คืออาชีพรับส่งอาหารเนี่ยนะถือว่าเป็นอาชีพทองที่เกิดใหม่มาในยุคโควิด สิบเก้า
ใครตกงานหรือว่าใครอยากมีรายได้เพิ่มนะครับก็ไปทำอาชีพ นี้กัน นะฮะอืมใช่ใช่
แหมเขากว่าจะหาเงินได้อย่างที่ก๊อฟบอก ใช่
แต่ว่าอันนี้มันน่าสงสัยอยู่อย่าง ไอ้คนหัวขโมยเนี่ยมันจ้องอยู่แล้ว ว่า ใช่ค่ะ
อาจจะดูหลายวันแล้วว่าคนนี้เนี่ยเข้าออกแบบนี้แถมประตูบ้านคล้องไว้เฉยด้วย
ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้นะฮะอะไรที่ท่านเคยคิดว่ามันไม่หายหรอกมันยังหายเลย อย่าชะ